ที่ฉันพาคุณผู้ชมมาดูข้อมูลเรื่องของน้องแพรวาหน่อย
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะเมื่อวานนี้เรานำเสนอน้องแพรวาเจ็ดขวบ

ที่เลือดไหลตามผิวหนังเนี่ยค่ะตามจุดต่างของร่างกายนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอาการประหลาดเพราะว่าน้องไม่มีบาดแผลด้วย
คือตอนที่ผู้สื่อข่าวไปไปสังเกตเนี่ยคือน้องก็เลือดไหล
แม่ก็ต้องเอาทิชชู่ซับอยู่ตลอดเวลาเลย
ล่าสุดค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีวันนี้ไปเยี่ยมกับบ้าน
ก็ได้เห็นกับตาค่ะว่าฝ่ามือเนี่ยก็มีเลือดไหลออกมาแบบนี้นะคะ
นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานี
วันนี้ไม่ได้ไปคนเดียวไปกับนายแพทย์จีรชาติเรืองวัชริน
เป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราชธานีนะคะ
ก็ไปเยี่ยมน้องนะคะแล้วไปดูซิว่าจะช่วยรักษายังไงได้บ้างนะคะ
คือก็เห็นเลยค่ะว่าไม่ได้มีบาดแผลอะไร
แต่ว่าเลือดออกมาแบบนี้ค่ะนะคะ
ซึ่งหมอระบุบอกว่าเป็นโรคเหงื่อออกเป็นเลือด
แต่ยังไม่มีแนวทางการรักษาที่แน่ชัดนะคะ
คือท่านผู้ว่าเองก็บอกว่าน่าแปลกใจ
คือเลือดที่ไหลออกมาเนี่ยมันไหลออกมาแล้วมันก็แข็งอยู่ข้างนอกอะค่ะ
เลือดมันแข็งตัวอยู่ข้างนอกผิวหนังพร้อมกับเหงื่อ
แล้วเป็นอย่างนี้เกินมากว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วเลือดก็ยังไหลไม่หยุด
ออกมาตามผิวหนังตาหูจมูกแล้วก็อวัยวะอื่นของร่างกาย
คุณหมอบอกว่าได้ให้น้องแพรวากินยาบำรุงเลือดไปก่อน

ส่วนปริมาณเลือดที่ออกมายังไม่มากถึงขั้นเป็นอันตรายกับชีวิตค่ะ
การที่มีเลือดออกอยู่บ่อยมันไม่ดีอยู่แล้วครับ
เขาเรียกว่าเป็นเลือดออกทีละนิดทีละนิดแต่ก็อาจจะอาจจะทำให้เกิดภาวะโลหิตจางได้

จนถึงกระทบกับภาวะที่เป็นอันตรายกับน้องครับ
การรักษาของน้องก็คือเป็นในส่วนของการที่จะกลัว
ที่ว่าที่เลือดออกมาแล้วก็อาจจะมีภาวะโลหิตจาง
ซึ่งเบื้องต้นก็จะใช้ยาในส่วนของการบำรุงเลือดนะครับ
จะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นกุมารแพทย์นะครับ
หมอเชี่ยวชาญด้านโรคผิวหนังหมอเชี่ยวชาญด้านโรคเลือด

เพื่อที่จะหาวินิจฉัยที่ชัดเจนนะครับ
ว่าของน้องเป็นโรคที่ใช้ว่าที่ที่ชาวบ้านบางคน

Hematohidrosis หรือไม่

ก็จะมีการพาน้องไปโรงพยาบาลสุราธานี
ไปตรวจกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสามด้านด้วยกัน
ก็คือกุมารแพทย์โรคผิวหนังแล้วก็โรคเลือดค่ะ

ตกลงว่าน้องเป็นโรคเหงื่อออกเป็นเลือดจริงหรือเปล่า
แล้วก็จะได้หาแนวทางการรักษาที่ถูกต้องต่อไปค่ะ